ช่วงนี้เทศกาลสงกรานใช่ไหม
เขาจับกันแต่งตัวแต่ละบ้านน่ารักทีเดียวนะคะ

ว่าบ้านไหนเนี่ยเขาแต่งตัวได้น่ารักขนาดไหน

น้องดีนคุณผู้ชมค่ะบ้านดีนจ้า
น้องดีแลนด์เดมี่แล้วก็ดีออน
ดูจากการแสดงอารมณ์ของในเซตนี้แล้วคุณผู้ชม
โอ้โหมันหลากหลายอารมณ์เหมือนกันนะลูกเออนะคะ
เดมี่เป็นอะไรลูกโกรธโกรธอะไรมาคะลูกเออนะคะ

แต่ความน่ารักคือการช่วยกันประคองน้องคนเล็กอย่างดีออน

อันนี้เป็นสงการปีแรกของน้องอะเนาะ
ต่อด้วยความน่ารักของสองแฝดค่ะ
น้องโอบน้องโอบเนี่ยนะน้องโอบน้องอารีบ้านจ๊ะจิตตาพา
เป็นเซ็ตชุดไทยแบบละมุนน่ารักคุณผู้ชมค่ะ
เล่นปืนฉีดน้ำกันนิดหน่อย
เช่นเดียวกับบ้านแม่เป้ยเลยไปดูแม่เป้ยต่อดีกว่า

ยาชุดเหมือนแม่เลยนะจ๊ะยิปปาลีน
รักสุดน้องปารินปีนี้ดิฉันเอ็นดู

นะยืนนิ่งเลยน่ารักเลย
ชุดนี้คือผ้าพับเดียวกันเลยนะคะ
แบบเดียวกันตัดเหมือนกันแม่ลูกผูกจิตจริง

ส่วนบ้านพ่อบี้แล้วก็แม่กุ๊บกิ๊บค่ะ
ปีนี้มาในธีมชุดสบายสีฟ้า

แล้วก็เป่าเป้สนุกตามวัย

แต่เกิดนะคุณผู้ชมอ่านข่าวมาตั้งแต่เกิด

มีความสุขกับเทศกาลสงการไปแล้ว

คุณผู้ชม สี่ เดือนนะ

คุณผู้ชมค่ะเออผมเยอะ

ลูกพ่อพุทธแม่จุ๋ยเขาสุดยอดจริงเลยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมดูดินี่เด็กสี่เดือนนะ
เดือนคือผมดกแล้วทำให้เขาดูเหมือนเด็กโตอะเนาะ
เขาโดนสั่งให้ลดนมเหมือนลูกคุณแล้วนะ
ใจเข้าใจแล้วเด็กกำลังโตเขาก็หิวเป็นธรรมดา
ค่ะนะคะผู้ใหญ่ก็หิวเด็กก็คงจะหิวเหมือนกัน
คุณผู้ชมไปต่อดีกว่าน้องคิดน้องคิดลูกแม่รถเมย์

ล่อจังเลยละลูกนะคะคุณผู้ชม
น้องคิดนี่เขาก็น่ารักนะเออเป็นแบบพ่อกำนันหน่อย
มาแบบผูกเอวหน่อยดูทรงผมซะก่อนแหมตั้งชี้ฟูไม่ธรรมดาจริง
เออนะคะแล้วก็นี่ละกันน้องตั้งใจลูกครูเต้ย
ขอดูน้องตั้งใจลูกครูเต้ยหน่อย โอ้โห

เขียวตั้งแต่เขียวไหนเขียวแยกไฟแดงเลยจ้ะ
สุดพลังวางชามากนะคะน้องเหล่านี้ที่เรามาให้ดูกรุ๊ปนี้จะเป็นสงการปีแรกของเขา
บอกเลยว่าไม่แผ่วจริงนะคะเพราะว่าพ่อแม่ของแต่ละคนจัดเต็มค่ะ
น้องตั้งใจฟาดสบายสีเขียวสะท้อนแสงขนาดนี้
ส่วนลูกชายอีกสองบ้านนั้นนะคะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
แต่ว่าพ่อคุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำคอนเทนต์สู้ตายไปเลยจ้ะ
บ้านฉันเนี่ยต้องไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้นเออนะคะ
เอาต่อกันดีกว่านะคะพูดถึงเรื่องคอนเทนต์มาที่บ้านคอนเทนต์กันดีกว่าดู
บ้านคอนเทนต์ขาดบ้านแม่เนยไม่ได้เลยค่ะแม่เนยโชติกาแล้วก็บ้านของแม่ริต้าศรีริต้าคุณผู้ชมค่ะ
ล็อกคอหอมเลยนะ เออดูบ้านแม่เนยก่อนละกันความน่ารักของอากินเป็นยังไงล็อกคอหอมเลย
แล้วก็น้องลาลินก็น่ารักเหมือนกันเนี่ยคานเข่ามาทั้งคู่เลยคุณผู้ชม
ถือพวงมาลัยมาให้คุณพ่อคุณแม่นะรู้งานแบบสุดๆเลยคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงๆนะคะน่ารักแบบสุดๆเลย
ไปถึงความน่ารักของน้องกวินด้วยคุณผู้ชมค่ะจากบ้านนี้ไปดูบ้านน้องกวินกันหน่อยค่ะ
คือปกติเนี่ยน้องจะชอบเล่นกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วเพราะบ้านเขามีผู้ใหญ่เยอะใช่ไหม
เทนต์สงการของน้องกวินก็ไม่พลาดเช่นกันแล้วเอ็นดูตรงไหนคุณผู้ชมดูสิคะ
คือเป็นภาพที่เราเห็นอยู่บ่อยนะ
สำหรับน้องกวินเนี่ยเขาจะรักคุณปู่มาก
เป็นผู้ชายสายละมุนเหมือนคุณพ่อเขาว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะคุณดูนี่มีตักน้ำแล้วก็ไปรดมือ
คุณพ่อคุณแม่รู้งานนั้นเนี่ยกวินตัวแค่นี้เอง
เป็นปิดท้ายด้วยบ้านของแม่มิวนิถานะคะ

บอกเลยนะว่าโอ้โหยายหมวยมารินไหนดูซิ
ตอนนี้ผมยังไม่ทันขึ้นไม่เป็นไรจ้ะ
มีวิกสมัยนี้เขามีวิกคุณผู้ชมค่ะ
วิกหน้าม้าคุณแม่เขาจิกวิกหน้าม้าให้
บอกเลยเอ็นจอยกับทรงผมทรงใหม่มาก

นี่ดูผมเขาทำเป็นเล่นไม่มีก็เสกได้
เออนะคะมีการปะโปงปะแป้งแหมรู้งานจริงนะจ๊ะ
สาวน้อยน่ารักจนแม่มิวต้องแซวลูกสาวตัวเองสักหน่อยแล้วกัน
เออคลิปเนี่ยวิ่งไปวิ่งมานะถึงก็มีแคปชั่นว่า

เอาจริงนะมารินดูรู้งานแล้ว
ถ้าแบบนี้ถ้าแม่มิวจะมีน้องให้มารินน่าจะพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วแหละเขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
เป็นอีกหนึ่งบ้านที่น่ารักมากเลยนะ